มาวันนี้กรมศุลกากรได้ตรวจยึดส้มหนีภาษี
นำเข้าจากต่างประเทศน้ำหนักเกือบสิบตัน
ที่สวมสิทธิ์ข้อตกลงการค้าเสรีไทยจีน

กับผู้ประกอบการทั้งสองรายเพื่อป้องกันการก่อเหตุซ้ำนะครับ
โดยส้มต่างประเทศน้ำหนักรวมกว่า เก้าหมื่นหกพัน กิโลกรัม

เป็นของกลางที่ด่านตรวจแหลมชะบังชะบังนะครับจังหวัดชนบุรี
ตรวจยึดได้ภายในตู้คอนเทนเนอร์จำนวน เจ็ด ตู้

ตามที่ยื่นสำแดงเอกสารแต่ว่าเป็นส้มที่เพาะปลูก

ได้แสดงเอกสารสำแดงเมืองกำเนิดเท็จ
เพื่อหลีกเลี่ยงการนำภาษีนำเข้านะครับ
นายกุลิสมบัติสิริอธิบดีกรมศุลกากร

ตามพระราชบัญญัติกักพืชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด

ยังไม่ได้รับการตรวจแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดโรค

เพื่อป้องกันการกระทำผิดซ้ำแล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังว่า
ทั้งสองเคยมีการกระทำผิดในลักษณะเดียวกันหรือไม่
สำหรับประเทศไทยและจีนได้มีข้อตกลงการค้าเสรี
ทำให้การนำเข้าและส่งออกสินค้าระหว่างไทยและจีนปลอดภาษี
แต่หากสำแดงใบกำเนิดสินค้าจากประเทศอื่น
ก็จะต้องเสียภาษีร้อยละสามสิบดังนั้นผู้ประกอบการ
มีการหลบเลี่ยงภาษีด้วยการสำแดงใบกำเนิดสินค้าที่เป็นเท็จครับ